ทำไมยังขายข้าวแกงสิบบาทได้อยู่อะ
ไปดูค่ะราคาของหมูเนื้อแดงวันนี้
ขึ้นมาแล้วในสัปดาห์นี้เนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบสองบาทต่อกิโลกรัม

นะจ๊ะเนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม
ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่จุดห้า บาทต่อฟองนะ

ผักกาดขาวกิโลกรัมละหกสิบบาท
ผักบุ้งจีนกิโลกรัมละยี่สิบสี่บาท

และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละเจ็ดสิบบาทนะคะ
เอาเป็นว่าราคาก็ปรับขึ้นกันเล็กน้อย
ยังไงจับจ่ายใช้สอยก็คำนวณกันดูดีแล้วกันคุณผู้ชม